วันนี้ครอบครัวของนักโทษชายที่เรือนจำธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ได้มาร้องขอความเป็นธรรมนะครับหลังจากนักโทษชายถูกผู้คุมเรือนจำ
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะที่ทางผู้บัญชาการเรือนจำ
สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุจริงหรือไม่
หลังเข้าเยี่ยมสามีคือนักโทษชายกฤติกรประสมศรีที่เรือนจำอำเภอธัญบุรี
จังหวัดปฐุมธานี นางสาวแอนพร้อมครอบครัวนักโทษชายอีกสองคน
เข้าร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรม
เนื่องจากทราบว่าสามีของเธอและนักโทษชายอีกสองคน
ถูกผู้คุมเรือนจำทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
จากการเข้าไปห้ามปรามนักโทษชายสองคนที่กำลังทะเลาะวิวาดกัน
จนต้องถูกตีด้วยไม้กระบองหลายครั้งเตะด้วยรองเท้าคอมแบท และเหยียบหน้าอก ก็ยังหายใจไม่ออกเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็รอยฟกช้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิม เยอะไหมรอยฟกช้ำเนี่ย ก็สะโพกทั้งสองข้างเขียวช้ำไปหมดเลยอะพี่คือทั้ง คือไม้กระบองยาวกว่าแขนอะ ตีตีตีนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ลองคิดดูว่า
เราอะหนูไม่เข้าใจว่าจริงผู้คุมมันมีสิทธิ์ตีนักโทษได้ก็แค่สามทีเท่านั้น แต่ทำไมถึงต้องตีนับครั้งไม่ถ้วนแล้วทำไมแฟนหนูถึงเป็นคนที่โดนหนักที่สุด

ทุกคนพูดเป็นปากเสียงนะคะว่าแฟนหนูโดนหนักที่สุด

ลูกชายผมเขาบอกว่าถูกตี
ผมก็ถามว่าแล้วเราผิดไหมเราทำอะไร
บอกเขาผิดผิดอ่าผิดโอเคผิด
แล้วผมถามว่าเขาทำโทษอะไรบ้าง
เขาบอกว่าเขาใส่กุญแจมือ
ลูกชายผมตีแต่นักแข้งยันศีรษะนะครับ

คือช็อกแล้วชักแล้ว
เขาบอกว่าอ๋อเขามีเขามียายากันชักคือไม้กระบองของเขาครับ
งัดปากลูกงัดปากลูกอ้าปากออกมา

มันเหมือนเจตนาฆ่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำญาติของนักโทษทั้งสามคน
ส่งเรื่องให้กรมราชธรรมแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และเสนอปลัดกระทรวงยุติธรรมพิจารณา

ผู้บัญชาการเรือนจำธัญบุรีระบุว่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหนึ่งในพยานหลักฐาน
คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรือนจำธัญบุรี
นำมาตรวจสอบช่วงเกิดเหตุทะเลาะวิวาท
เบื้องต้นทราบว่ามีปากเสียงเรื่องหนี้สิน
กระทั่งมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ระหว่างนั้นนักโทษชายกฤติกรได้เข้าไปช่วยนักโทษคนหนึ่ง
เพื่อสร้างอิทธิพลเพราะต้องการตั้งตัวเป็นหัวหน้ากลุ่มบ้านรังสิต
ซึ่งผู้คุมจำเป็นต้องเข้าไประงับเหตุ

ส่วนของผู้ต้องขังที่ทำร้ายกัน
มูลเหตุมาจากการทวงหนี้นะแล้วก็มารุมทำร้ายกัน
อันนี้ก็ถ้าใครผิดก็ลงโทษทางวินัยของผู้ขังคนนั้นไปนะฮะ
แล้วก็ขยายผลไปในเรื่องของ การลักลอบนำสิ่งของที่ไม่อนุญาตเข้ามา
ก็รู้สึกว่ากลุ่มนี้ก็จะมีส่วนผัวพัน

ไม่อนุญาตให้ผู้ขังสูบบุหรี่แล้วก็สูบมียาเส้น

ก็จะมีการพยายามที่จะลักลอบนำเข้ามานะ
ล่าสุดนี่ก็มีการติดต่อกับบุคคลภายนอกนำเข้ามา
ซึ่งเมื่อกี้ผมก็สอบปากคำแล้วก็รับสารภาพว่ามีการดำเนินการดังกล่าวจริง
ซึ่งหากพบว่าเจ้าหน้าที่มีความผิดก็จะถูกลงโทษทางวินัย
และหากนักโทษมีความผิดก็จะถูกลงโทษเช่นเดียวกัน